คือนายปราโมทอายุห้าสิบสองปีเนี่ยนะฮะ
ได้รับสับปะเหลอของวัดหุบกระพง
เขาใหญ่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
เขาบอกเมนศพเนี่ยเกิดระเบิด

ส่งผลให้ปล่องเมนแตกแล้วก็หักตกลงมาเนี่ย

หลังจากสาราเผาศพเนี่ยได้รับความเสียหายหลายจุดนะฮะ
จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เขาก็เลยบอกเฮ้ยมันเป็นอาถรรพ์มันเป็นอะไร
มันเป็นความเชื่อหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า

พบว่าตัวปล่องเผาศพที่ใช้กับถ่านในการเผาเนี่ย
ส่วนตัวเครื่องเผาศพนั้นใช้ระบบน้ำมันพี่หนุ่ม
น้ำมันดีเซลมีสภาพเอาจริงเลยคือก็
เก่าแล้วล่ะเก่าแล้วก็ซุดโทรมมาก
ส่วนบริเวณเตาเผาเนี่ยมีกลิ่นไหม้คละคลุ้งไปหมดเลย
ตัวเมนเนี่ยก็คือตัวโครงสร้างเมนเนี่ย
เอาจริงคือถ้าสมมุติไม่พูดถึงความเชื่อไม่มูเตรลูเลยอะ
มันก็แตกร้าวมาเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วก็

เขาบอกมีความแนวยาวกว่ายี่สิบเมตร
ก็ความเสียหายอยู่ประมาณที่สามสี่แสนบาทนี่แหละ
โชคดีที่พระลูกวัดแล้วก็สับปะเลอวัดเนี่ย

ด้านนายปราโมทครับสับปะเรอวัดหุบกระทิงก็เปิดเผยว่า
ขณะที่กำลังเผาศพของชาวบ้านอยู่นั้นจู่
ก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ

หนุ่มได้ไปงานเผาศพเขาไหมล่ะเขาจะได้รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร

ก็แค่พูดเขาชื่อตนว่าชื่อปราโมท

เรื่องของเรื่องพระก่อนทำไมพระไม่เป็นอะไร

สับปะเลอกำลังเผาศพอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นอะไร

จี้ชวนกับหนุ่มนะแล้วก็ไปที่เพชรบุรี

เพชรบุรีที่ตำบลเขาใหญ่
ที่วัดหุบกระพง

เมื่อกี้คุณอ่านเป็นอุบกระพงแล้วเมื่อกี้ก็เปลี่ยนเป็นอุบกระทิง

กระพงนะ นะฮะ

ตนเองเนี่ยก็เลยเดินออกจากเตา

เมนก็ได้ระเบิด

เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าปล่องเมนมีสภาพเก่าสุดโทรมนั่นแหละ
ใช้งานมาจริงก็ประมาณสามสิบสี่สิบปีแล้ว

นี่นี่รูปนี้คือรอบสามหนุ่ม

ก็ใช่ไงเขาถึงเรียกว่าบานปลายไงข้างบนเนี่ย

สนใจดูอยู่แล้ว แต่รอให้คุณอ่านเสร็จก่อน หนุ่มไม่สนใจ
แต่จริงอยากรู้ว่าเขาเรียกป้าโมดหรือว่า

ก็ไปเพชรบุรีหรือไม่เอาเบอร์หาเบอร์โทรศัพท์เลยว่าเขาจะเบอร์อะไร

หนูเอาเบอร์ให้คุณแม่ให้คุณแม่ทำคชาพาพาไปดู

จะไปถ่ายอะไรต่อถ้าโควิดมาจะไปถ่ายที่ไหนต่อยังไม่รู้เลยนะ

เสียงปริศนาหรือคนที่เรียกไปรู้จักคุณปราโมทได้ยังไง

ถามนะว่าเขาเรียกว่าอะไร หกสี่หนึ่งสอง
ทำไมพระอะศูนย์แปดหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกสี่หนึ่งสอง ท่านพระครูเลยเหรอคะ?

ใช่ครับ เออโทรมาจากรายการข่าวใส่ไข่นะฮะ คือหนุ่มกรรชัยเขาสงสัยว่า ครับ
ตอนที่สับปะเลอเผาศพอยู่อะแล้วออกมาจากเมนได้อะ
เขาได้ยินเสียงว่าอะไร มีคนเรียกเขาให้ออกไปอุ้ย
นั่นไงหนุ่ม เขาเรียกว่าอะไรหลวงพี่เรียกว่าอะไรครับ
ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าหลวงพ่อออกมาตรงนี้แล้ว
หลวงพ่อหลวงพี่ฮะเป็นหลวงพี่หลวงพ่อแล้วกันนะ หลวงพ่อ ในหลวงพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
ทำไมไม่มีใครเป็นอะไรเลย เพราะว่าเพลินน้องเขยเอาขยะไปทิ้ง
เขานึกว่าน้องเขยเรียกน้องเขยหลวงพ่อเรียก อืม ค่ะ ครับเรียกว่าอะไรครับ
ปาโมดปา โมด เรียก ปาโมด สัปเหร่อชื่อปาโมดใช่ไหมฮะเรียก ชื่อหรือไงทำนองเนี้ย เขาเรียกชื่อ
ใช่ใช่สับปะเลอเขาอยู่หลายวัดอยู่เขาช่วยหลายวัด อ๋อเขาไปช่วยหลายวัด
สรุปไม่มีใครเป็นอะไรเลยใช่ไหม ไม่มีเพราะเสร็จงานแล้วไง
เผอิญเพื่อนหลวงพ่อคนตายคือเพื่อนหลวงพ่อ อ๋อ
กำลังเผาอยู่ใช่ไหมฮะ เผาเสร็จแล้วกำลังจะเคลียร์พื้นที่อยู่
แล้วค่อยระเบิด ครับเออหลวงพ่อครับตอนนี้ โยมกลับไปแล้วโยมกลับไปแล้ว
คือต้องการใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะสร้างเมนใหม่ครับ
เมื่อกี้เขามาคำนวณนะ มันทั้งโครงทั้งพื้นรอบเนี่ยประมาณ
หกแสนได้ หกแสน หกแสนอ๋อ เขาเหมาเลยนะบริษัทเขาเหมาเลยนะ มดดำมดดำไม่มดดำพูด

ประมาณสี่ห้าหมื่นแล้วครับ อ๋ออ่าหมื่น

เราทำหมื่นหนึ่งหมื่น เคยมาสร้างกุฏิไว้ให้หลวงพ่อคุณโอ๊ตวรวุฒินิยมทรัพย์ อ๋อ
โอ๊ตดีมากคุณโอ๊ตเป็นคนที่ดีมากนะ
ครับโอ้ยอนุโมทนาบุญ คุณป๋อณัฐวุฒิก็เคยมา
นั่นไง เออ หลวงพ่อพอก่อนแล้วฮะอยากแค่อยากจะรู้เฉยๆว่าสรุปแล้ว เขาเรียกว่าอะไร มาที่นี่นะ ได้ ครับเดี๋ยว
หลวงพ่อครับอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงลองส่งเบอร์บัญชีเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะ
หน่อย ไลน์ไลน์ตามนี้เบอร์ ได้ครับ ได้ครับหลวงพ่อครับนมัสการนะครับ นมัส ขอบคุณค่ะ

อยากรู้ว่าตอนนี้ท่านสุชาติ